กับเราสองคนก็จะมีเรื่องหลักนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการหาข้อยุตินะครับ

เน้นไปก่อนที่ไทยลีกหนึ่งลีกสูงสุดนะครับ

นี่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าต้องตกชั้นห้าทีม

แต่ก็มีข้อถกเถียงกันจนเป็นที่มาว่า

คือจะเป็นสิบแปดทีมหรือว่าจะกลับไปเป็นสิบหกทีม
ก็ต้องมาดูกันสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้มติมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

แล้วก็ไทยลีกจะเปิดฉากในวันที่

ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฤดูการต่อไป
พอตกห้าทีมขึ้นสามทีมก็จะเหลือสิบหกทีมอยู่บนหลีกสูงสุดนะครับ
กลับไปเหมือนโครงสร้างเมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์มั่ว
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ชี้ว่าการลดทีมจะเป็นการช่วยโปรแกรมการแข่งขันน้อยลง
และก็มีการส่งแบบสอบถามในเรื่องของการขอลดทีมไทยลีกหนึ่งให้กับหลายสโมสร
แต่ว่ามีเพียงห้าสโมสรเท่านั้นที่ต้องการให้มีสิบแปดทีมตามเดิม
ผมเพิ่มเติมล่าสุดมีเอกสารจากสุโขทัยมาบอกว่ามีอีกสิบสามสโมสรที่อยากจะให้ทีมเหลือสิบแปดทีมตามเดิมไม่ต้องมีการตัด
ทุกคนคิดว่าหลายสโมสรคิดว่าจะส่งกันในวันนี้แต่จริงให้ส่งเมื่อวานก็เลยกลาย
ตอนนี้เป็นแบบนี้แหละก็คือ จบแล้วแหละผม
เพราะว่ามีการผิดพลาดเรื่องของกำหนดการในวันส่งที่เข้าใจไม่ตรงกัน
นะครับก็คือตามนี้ยืนตามนี้คือเหลือสิบหกทีมในปีสองพัน
รูปการสองพันสิบแปด ตก ห้า ทีมนะครับ
ส่วนดิวิชั่น สองถึงสี่ คือไทยลีก สองถึงสี่ นี่แหละ
คนตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
ซึ่งณตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของโคต้าอาเซียนค่ะ
เพราะว่า ทีมในเอเชียก็เริ่มหันมาสนใจฟุตบอลไทย
เพราะว่ากำลังเติบโตแล้วก็ได้รับความนิยม
อาจจะเทียบชั้นในระดับของเอเชียได้ในอนาคตในไม่ช้านี้นะคะ
ก็เลยอยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยให้เป็นศูนย์กลางของฟุตบอลในอาเซียน
ก็มีการศึกษาพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียให้รัดกลุ่ม
ซึ่งโคต้าอาเซียนก็จะทำให้ทีมต่างชาติช่วยขยายมูลค่าลีก
แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างเข้าสู่สโม
ก็คือเป็นว่าถ้าสมมติว่ามาตรฐานของฟุตบอลไทยดีขึ้น

มูลค่าเม็ดเงินก็จะกลับมาสู่ทีมนั่นแหละ
เหมือนที่ชนะทิพย์ไปได้ลงอันนั้นนะครับเพิ่มมูลค่าแน่นอน
แต่ถ้าเกิดว่านักเตะอาเซียนมาแล้วไม่ได้ลงไม่เกิดมูลค่านะครับ
นั้นต้องมาดูว่าปีแรกบนหลีกสูงสุดนักเตะอาเซียนนะครับ
จากประเทศอื่นเนี่ยทั้งเช่นเมียนมาเวียดนามต่างเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพม่าที่เป็นคนพม่าแท้มาเลยอ่องทูอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเนี่ย
ผมว่าสามารถเลี่ยงแฟนคลับของพม่าแน่นอน
แต่อย่างชาติอื่นที่เขาเป็นพวกโอนสัญชาติมาเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์มากเท่าไหร่
สมาคมเนี่ยก็จะเริ่มใช้เพื่อศึกษาข้อดีข้อเสียในเกมแชมเบญส์ครับนะครับ
ก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทกออันเดิมนะครับ
ระหว่างแชมป์ลีกก็คือบุรีรำเจอกับแชมป์เอฟเอครับ
คือเชียงรายยูเต็ดเตะวันที่ สิบเก้า มกราคมวันศุกร์นะครับ
แล้วก็ฟุตบอลไทยลีกซีซั่นสองพันสิบแปดนะครับ
จะมีการส่งผู้สินไทยลีกไปอบรมและปฏิบัติการฝึกซ้อม
ทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่ประเทศตุรกี
เพื่อให้ผู้ตัดสินได้พัฒนาศักยภาพก่อนที่การแข่งขันฟุตบอล
ตั้งแต่ไทยลีก๑ถึงไทยลีกสี่
จะเริ่มเปิดฉากพร้อมกันในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งโปรแกรมนัดแรกนะคะของฟุตบอลในฤดูกาล สองพันสิบแปด นะคะก็ออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งจะเปิดฉากกันในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์
แต่ณตอนนี้ที่เห็นอยู่นี้คือยังไม่ได้กำหนดว่าทีมไหนจะแข่งขันในวันไหนและเวลาใดนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าก็ต้องรอสรุปวันและเวลาแน่อีกทีหนึ่ง